ผู้บริหารองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมกยืนยันนะครับว่า
ไม่เลิกจ้างพนักงานเก็บค่าโดยสาร สี่พัน คน
เพื่อนำระบบบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์มาดำเนินการแทนนะครับ
เพียงแต่ว่าจะโอนไปให้ทำหน้าที่อื่น
โดยนายอนัญชัยอุทัยพัฒนาชีพผู้ตรวจกระทรวงแรงงาน

เปิดเผยหลังจากการหารือกับนายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุล
ผู้อำนวยการของขอสมกหลังมีกระแสข่าวเลิกจ้างพนักงาน
ค่าโดยสารกว่า สี่พัน คน
โดยระบุว่าผู้อำนวยการขอสมกยืนยันว่าไม่มีการเลิกจ้างพนักงาน

แต่ว่าจะโอนให้ไปทำหน้าที่อื่นทดแทน
พนักงานเก็บเงินต้องทำหน้าที่และแนะนำวิธีการใช้ระบบใหม่
เพื่อให้ผู้โดยสารได้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัว
จากนั้นในปีที่สองขอสมกก็จะเริ่มลดพนักงานเก็บตัวในรถเมย์ปรับอากาศก่อน
โดยให้เปลี่ยนไปทำหน้าที่ตำแหน่งงานอื่นแทน
พนักงานขับรถพนักงานสถานีพนักงานสนับสนุนภาคพื้นดินหรือว่าอื่น
ส่วนรถเมย์ปกติทั่วไปจะค่อยปรับภายหลัง
ซึ่งการเปลี่ยนตำแหน่งของพนักงานทางขอสมกจะไม่ใช้ระบบบังคับ
แต่ว่าจะสอบถามความสมัครใจ
อยู่ระหว่างการประมูลติดตั้งระบบบนรถโดยสารประจำทาง สองพันหกร้อย คัน
ภายในระยะเวลา สามถึงห้า ปี วงเงิน พันเจ็ดร้อย ล้านบาท
คาดว่าจะทราบผลผู้ชนะการประมูลและลงนามสัญญาได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ